คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่เน้นย้ำบ้านไหนประตูรั้วของบ้านใครเนี่ยไปตรวจสอบให้ดี
ว่ามันเก่ามันผูกพังไอ้ตัวล็อกต่างมันยังใช้การได้ดีอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูกล้องวงจรปิดที่คนเขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะโอ้โหเป็นเหตุการณ์ระทึกเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
หนูน้อยกำลังช่วยแม่ปิดประตูค่ะคุณผู้ชม
ดูคุณแม่ก็เอามอเตอร์ไซค์ออกมานอกบ้าน
น้องกำลังช่วยแม่เข็นแล้วแม่กำลังจะเดินไปปิดประตูแล้วนะจังหวะนี้ค่ะ
โอ้โห คือประตูเหล็กเนี่ยมันล้มลงมาทับน้องแม่เนี่ยพยายามช่วยยกประตูเหล็กคือผ่อนแรงได้ประมาณนึง
แล้วน้องออกมายังจับตรงเอวอยู่เลยอะค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ ครับ
ผู้ใช้ เฟซบุ๊กเขาโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ บอกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือที่ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เหตุการณ์นี้นี่ถือว่าโชคดีมากนะน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
ทีนี้พอจากโพสต์โพสต์นี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวเราเห็นก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์
คือนายถนอมบุญเกิดอายุ สี่สิบห้า ปี นายถนอมเนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังนี้เลย ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคลิปนี้มาจากกล้องวงจรปิดของที่ร้านผมเองแหละ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวานนี้ แล้วก่อนที่จะเกิดตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ ครับ
เขาได้ยินเป็นเสียงแบบตู้มตอนแรกนึกว่ามันรถชนหรืออุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
แต่พอออกมาดูหน้าร้านเห็นเป็นรั้วเหล็กเนี่ยค่ะล้มลงมาทับร่างหนูน้อย
หนูน้อยอายุน่าจะสักประมาณห้าหกขวบเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งแม่รีบเข้าไปช่วยเลยแล้วคิดดูสิถ้าเกิดแม่รับไม่ทันนี่มันอาจจะมีความสูญเสียมากกว่านี้
แล้วคนในร้านของเขาเนี่ยนะคะก็รีบไปช่วยยกรั้วเหล็กให้อยู่ในที่ปลอดภัยอะเนี่ยเนี่ยวิ่งเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ลูกเนี่ยไปผสมพยาบาลในบ้านเลยน้องก็ฟกช้ำอะค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าปกติแล้วเนี่ยทุก
วันเนี่ยแม่ของน้องจะเป็นคนเปิดปิดประตูรั้วเป็นประจำแต่ไอ้วันนั้นเนี่ยเหมือนกับน้องเขาก็อยากช่วยแม่
พอแม่เอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วลูกก็ค่อยช่วยเลื่อนประตูรั้ว
ซึ่งแม่เองก็กำลังจะไปช่วยปิดประตู
แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก่อน
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ถือว่า

ทุกบ้านเลยไปตรวจสอบประตูรั้วของตัวเอง
ว่ามันเป็นยังไงมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่า

ก็คิดว่าน่าจะใช้งานมาหลายปีแล้วค่ะ
ก็เลยไม่สามารถล็อกที่กั้นประตูตอนที่เลื่อนได้
รวมถึงรางเลื่อนล้อมันมีขนาดเล็กแล้วก็บางด้วย

ก็ต้องดูตามรางเลื่อนนะนะครับแล้วก็ข้อต่อต่างเนี่ย

คือผมเจอเองกับเรื่องของประตูตู้เสื้อผ้า

ตรงที่มันเป็นบานพับแล้วแบบเกี่ยวคะ ข้างบน

คือมันจะมีตัวล้ออยู่ข้างบนด้วยและข้างล่างด้วย
ใช่ไอ้ล้อข้างบนมันหลุดจากร่อง

ต้องระมัดระวังกันนะครับไอ้ที่เป็นประตูแบบนี้นะฮะ